คุ้นเคยเธอดีเพราะเธออยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมาก
โดยเฉพาะบทบาทของทองกวาว
สุดโอ้โหไม่มีใครไม่รู้จักเธอเลยเรียกทองกวาวก็คือหันแต่คุณรู้ไหม
เพราะเธอเนี่ยออกมาบอกว่าเธอเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเทียม

เธอบอกว่าเธอเคยกินเท่ากระดูกน้าสาว
เพราะว่ารักน้ามากอยากเกิดมาเป็นน้า
แต่ว่าอาการต่างเหล่านี้หายไปหรือยัง
แล้วเธอมีวิธีรับมือวิธีการรักษายังไง
ฟังจากปากพี่น้ำพึ่งกันจ้า
มันเป็นประสบการณ์วัยไม่เด็กเท่าไหร่โตแล้ว
แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เป็นอุทาหรณ์ที่อยากจะเล่าว่าแบบ
เราเคยไม่มีสติถึงขั้นทำแบบนั้นได้
เพราะว่าความซึมเศร้าในช่วงแบบช่วงสั้น
สั้นแล้วถึงขั้นแบบไม่อยากให้คนจากไป
คือเรารับไม่ได้ในความตายอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยอยากจะยื้อให้เขายังอยู่
ลองกินกระดูกซิเผื่อจะเกิดมาเป็นลูกสักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้
มันเป็นความคิดที่จริงแล้วไม่แนะนำให้น้องหรือใครทำเลยนะคะ
ท้องเสียเลยค่ะนอกจากไม่ไม่มาแล้วเนี่ยก็ยังท้องเสียอีกด้วยแล้วก็
มันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าการปล่อยให้ตัวเองอยู่ในภาวะ
ซึมเศร้าถึงแม้จะเป็นช่วงสั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีอะค่ะ
หันไปหาธรรมะหรือหันไปหาแบบเพื่อนที่เขาปรึกษาได้

ตอนที่น้ำพึ่งเป็นมันเหมือนเป็นซึมเศร้าเทียม
ก็คือเป็นช่วงสั้นแล้วเป็นแว๊บอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าซึมเศร้านานก็ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ถ้าแบบซึมเศร้าถึงขนาดที่เคมีในสมองเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ทีมแพทย์ก็จะช่วยได้แล้วก็เป็นการช่วยระยะสั้น
แล้วก็หายกลับมาก็เป็นปกติ
ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเรื่องนะคะ
จริงแล้วเราเห็นข่าวโรคซึมเศร้าในวงการบันเทิงเยอะมาก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำรวจตัวเองก่อนสิ่งแรก
ถ้ามีปัญหาอย่ากลัวไปปรึกษาแพทย์อันนี้สำคัญมาก
ถูกต้องคือจะเป็นซึมเศร้าแท้หรือเทียมเนี่ยไปหาหมอไว้ก่อนเลยนะคะ